มาดูข่าวต่อไปกันนะคะต้องบอกว่าความรักนะคะเป็นเรื่องของหัวใจ
แล้วเรื่องของคู่จิ้นก็เป็นเรื่องของแฟนคลับที่เขาเชียร์กันมาตลอด
คือปกติเราก็จะเห็นแฟนคลับที่เป็นชายชายใช่ไหมคะ

แต่คราวนี้เรามาดูคู่จิ้นกันนะคะคู่จิ้นที่เป็นหญิงหญิง
ค่ะเวลาเขาอยู่ด้วยกันแล้วมีแฟนคลับเข้ามาเชียร์นะคะ
คู่แรกนะคะเป็นกระแสท้องต้องทาวน์อยู่ตอนนี้เลยนะคะ

กำเนิดก็มาจากภาพนี้แหละคุณผู้ชมนะคะ
ก็เรียกอย่างชัดเจนนะคะว่าเป็นการเปิดตัวว่าเป็นคู่จิ้นค่ะนะคะ
ก็คือน้องผู้หญิงนี่แหละค่ะเขาเคยเล่นฮอร์โมนมาก่อน
ล่าสุดนะคะตอกย้ำความหวานด้วยการปล่อยภาพแบบคู่รัวเลยค่ะ
ตอนที่ทั้งคู่ควงกันไปที่สหรัฐอเมริกาค่ะ
มีหลากหลายโมเมนต์มากคุณผู้ชมเนี่ยที่เห็นหน้าจอนะคะ
แต่ไม่ว่าจะเป็นแบบความสัมพันธ์แบบไหน
พี่น้องหรือว่าคู่จิ้นนะคะก็ถือว่าเป็นความรักที่น่ารักน่าเอ็นดูจริงค่ะ
คุณผู้ชมค่ะไปอีกคู่นึงนะคู่นี้ทำเอาหลายคนเกิดความฟินมากเลย
ทั้งสองคนจับมือกันไปเที่ยวพักผ่อนที่ทะเลด้วยกันอยู่บ่อยนะ
แล้วก็ชอบเสิร์ฟความแซ่บในชุดว่ายน้ำนี่แหละจ้า
ที่สำคัญเซ็กซี่มากเลย
แฟนเรียกร้องเอ้าลงอีกจ้าลงบ่อยแฟนชอบ
ภาพนี้ แฟนฟินมากเลยจับคู่จิ้นแล้วจิ้นอีก
แต่ว่าจริงเขาก็มีคนรู้ใจของแต่ละคนแล้วนะ

ใช่นะคะก็คือเป็นคู่จิ้นนั่นแหละค่ะเพื่อนกันก็ก่อกันได้นะ
ปิดท้ายกับสาวคนนี้นะคะนี่เลยคุณเชียร์ที่คำพรค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะหลายคนก็คิดว่าโอ้โหเชียร์ต้องชอบผู้หญิงแน่
อย่าว่าเลยดิฉันสัมภาษณ์ตั้งแต่เขามิสทีนไทยแลนด์

คือตอนนั้นน่ะคือนางเป็นแบบนักบาสเก็ตบอลด้วยไง
เออนะคะก็คิดว่านางเป็นแบบสาว
ไม่จริงนางก็คือแบบว่าเป็นผู้หญิงนี่แหละค่ะ
อย่างเพื่อนสนิทของเขาเนี่ยค่ะคุณการ์ตูนค่ะนันทนิชานี่ชื่อใหม่เนาะนะคะจน
คือเขาไปไหนมาไหนด้วยกันจนตอนนั้นคนหลายคนก็คิดว่านะคะโหเป็นแฟนกันแน่เลยค่ะ
ซึ่งจริงแล้วนะคะเขาก็เป็นเพื่อนกันค่ะ
เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็มีแฟนเป็นของตัวเองอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมสาวเชียร์เขาก็กลับมาจุดกระแสคู่จิ้นหญิงหญิงอีกระลอกนึงค่ะ
หลังจากที่เธอมีผลงานซีรีส์คู่กับนักแสดงรุ่นใหญ่พี่แอนพี่แอนสิเรียม
คนนี้สุดยอดเลยโอ้โห ใช่นะคะพี่แอนซีเรียมโอ้โหเวลาเขาเล่นละครด้วยกันนะมีเรื่องหนึ่งโอ้โห

แล้วเขาก็มีแฟนคลับคอยลุ้นคอยเชียร์ด้วยนะคะ

ที่แบบว่าหลายคนเชียร์แล้วก็มาแรงไม่ใช่น้อยเลยล่ะค่ะ

เขามีความเป็นแมนดูสิ
ความแมนเขาอยู่ในตัวเองเยอะมากเลยนะคะ

ตัวเองก็กลายเป็นแบบเอ๊ะฝ่ายธอมบอยหรือเปล่า